คุณผู้ชมสุดท้ายเนี่ยก็ดอดไปพบตำรวจหลังจากเจอหมายเรียกครั้งที่สอง
แล้วเธอเองก็ยังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาด้วยนะครับ
ไปดูเลยนะครับหลังจากที่เธอเองเข้าไปพบกับพนักงานสอบสวน
นะครับตำรวจนครบานเพชรเกษมก็คุมตัวนางสาววรารัฐกระแส
กรณีไปควักไส้แมวที่เจ้าตัวขอรับไปอุปการะจากคนในเฟซบุ๊ก
ก็นำตัวไปฝากหางที่สารแขวงธนบุรีแล้ว
หลังเจ้าตัวแอบเข้าไปมอบตัวกับพนักงานสอบสวนเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวาน

เขาเข้าไปทางประตูพิเศษ
ทำให้สื่อมวลชนที่รู้ข่าวไปเฝ้ารอเนี่ย
พันธุ์ตำรวจเอกสุภาชัยอ่วมประเสริฐ
รองผู้กำกับการตำรวจนครบานเพชรเกษมตามหมายเรียก

พนักงานสอบสวนออกหนังสือไปตั้งแต่ ยี่สิบสาม ตุลาคม
เจ้าตัวปฏิเสธข้อหาในคดีกระทำการอันเป็นการทารุณกรรมสัตว์

ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทนะครับ
โดยพนักงานสอบสวนได้ยื่นขอให้สารพิจารณาฝากขังแล้วก็คัดค้านการประกันตัว

อัตราโทษก็สูงเหมือนกันนะเป็นที่สนใจของประชาชนด้วย
และเกรงว่าถ้ามีการปล่อยตัวไปจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานได้
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกวุฒิชัยไทยวัฒน์ผู้กำกับการตำรวจนครบาลเพชรเกษม
บอกว่าตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
เพื่อเตรียมสรุปสำนวนส่งอายการขออนุมัติฟ้อง
ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบประมาณสักหนึ่งเดือนได้ครับ
ทางนี้ตำรวจก็มั่นใจในพยานหลักฐานที่มีว่าเพียงพอในการดำเนินคดีกับผู้ต้องหาได้
ในความผิดฐานทารุณกรรมสัตว์
แล้วก็จากการสืบสวนพบว่าจุดที่แมวถูกฆ่านั้นเป็นสถานที่อื่น
ซึ่งไม่ใช่บ้านพักหรือคอนโดของผู้ต้องหาที่ตำรวจนั้นเคยไปตรวจค้นก่อนหน้านี้นะครับ